แต่ว่าถ้าเกิดทานของขาวไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปหาของว่างอร่อย
ของหวานอร่อยถูกใจทุกเพศทุกวัยเด็กผู้ใหญ่ทานได้หมด
ผู้หญิงผู้ชายอะไปทานเครปค่ะเครปร้านนี้ยอดขายเข้ามาแรงแซงโค้งมาก
คุณผู้ชมเครื่องแน่นจัดเต็มคิวยาวแค่ไหนก็ไม่หวั่นจ้ะ

น่าล่ะฝรั่งมังค่าชอบเลย
ถูกต้องค่ะเราพูดถึงร้านนี้แหละสถานีเครปนานาอยู่ที่จังหวัดประจวบคิริคัน
เป็นร้านเครปที่เครื่องแน่นมากเดี๋ยวดูนะคะคุณ
เครื่องเยอะใส่ไม่อั้นใส่จนทะลักใส่จนไม่รู้จะกินยังไงหมด
ใส่เข้าไปใส่แบบไม่กลัวเสียของ พอแล้วมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นไส้แตกพอดี
จัดแน่นจัดเต็มมากท็อปปิ้งหน้าเขาเนี่ยมีให้เลือกถึงหกสิบหน้าหกสิบไส้เลยนะคะคุณ
ซึ่งร้านนี้เป็นของคุณทิติวันภัยบูลอัฐกิจค่ะ
คือเธอมาพร้อมกับรถพ่วงข้างคู่ใจขายมานานแบบนี้เจ็ดปีแล้ว
จนได้สูตรที่อร่อยลงตัวตอนนี้เตาเดียวไม่พอมีขายสามเตาด้วยกันขายคนเดียว
มือเป็นระวิงเลยล่ะคุณนะคะและราคาขายก็ไม่แพงมีตั้งแต่ยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาท
ถูกไหม ถูกมากค่ะคุณ เพิ่มมาอีกแค่ห้าบาทเอง
ส่วนใครที่ชอบทานแป้งชาโครก็เพิ่มไปอีกสิบบาทเป็นสามสิบบาทสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
ไส้ก็แน่นราคาก็ถูกนะคะร้านนี้ใจดีให้เครปฟรีสำหรับผู้พิการด้วย
เป็นเครปสายบุญใจบุญสุดเลยคุณ
ใครอยากจะแวะไปอุดหนุนไปลิ้มลองความอร่อยไปกันได้นะคะ
หน้าธนาคารกรุงไทยถนนพิทักษ์ชาติในเขตเทศบาลเมืองประจวบ
ขายกันตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงบ่ายสามโมงแหละ
จากนั้นก็จะย้ายไปขายที่หน้าโรงเรียนประจวบวิทยาลัยถนนสละชีพ
ถึงห้าโมงเย็นต่อนะคะ และสุดท้ายก็คือถนนเลียบชายทะเล
หน้าอ่าวประจวบบริเวณวิหารพระอุปคุฎขายจนถึงสามทุ่ม
สะดวกเวลาไหนตามไปให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วกัน
คุณพี่นี่ขายทั้งวันทั้งคืนเลยจริงโอ้โหยอมใจเลยขยันขนาดนี้เนอะ
ไม่มีอดตายหรอกแล้วก็รายได้ดีด้วยลูกค้าเยอะด้วย
ถึงแม้ว่าคนจะมาเยอะขนาดไหนแต่แหมมีสามเตาไม่ต้องรอนานเกินไป
ได้อร่อยได้อิ่มกันแน่นอนคุณเห็นไหมว่าไส้เขาแน่นมาก
มีผักโขมด้วยเมื่อสักครู่เห็นไหมผักโขมไข่กุ้งเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะกระทะใหญ่มากอะ ครับหมุนติ้วหมุนติ้วมองไปมองมาโอ้
มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ที่ฉันอยากลองทำมากเลยนะวนคลิป
มันต้องมันยากนะคุณ มันไม่ได้ง่ายนะ ต้องมีวิธีการ
คนปัดป๊าบลงข้างทางหมดเลย อ่านั่นมันไม่ได้ขับรถครับ
มันยากนะ ไหลลงขอบเลยอะ อยากลองอยากลอง แป้งเลอะกระทะใช่ไหม ใช่ มันมีวิธี
แต่ร้านนี้เขาก็ใจบุญด้วยนะสำหรับผู้พิการนี้ทานฟรีถูกต้องค่ะ